ในช่วงของการเล่นสงกรานในเทศกาลวันปกติ
ก็คือ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนที่ผ่านมา

และมีการเผยแพร่คลิปในโลกโซเชียลมีเดียด้วยค่อนข้างอุกอาจ

ถนนนี่ติดยาวเลยนะคะสำหรับรถที่มาเล่นสงกราน

คือรถเยอะคนก็เยอะคนที่เล่นน้ำก็เยอะ
แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นน่าจะมีอะไรคำเหม็นกัน
เคืองกันทะเลาะวิวาดกันกลางถนนแบบนี้
และที่เราชี้ลูกศรก็คือหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงไป
และคนคนนี้ปิดหน้าปิดตาด้วยในช่วงของการก่อเหตุ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ถูกกดดันจากตำรวจคนนี้
ครับแต่ช่วงยิงนะคุณไปทำให้ถูกผู้บริสุทธิ์ด้วย

เพราะตรงนั้นมีคนเยอะไงคนเขาเล่นน้ำคนทั่วไป

ส่วนเรื่องนี้ตำรวจคุมตัวได้แล้วนะ
ใช่ค่ะก็คือเขาเดินทางมามอบตัวเอง

แล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ
นายคนนี้คือนายสมบูรณ์หรือว่าบิ๊ก
การพิกุลอายุยี่สิบแปดปี
เป็นชาวอำเภอเมืองจันทบุรีนะคะ
เป็นผู้ต้องหาที่ตำรวจนำมาแถลงข่าว
พร้อมอาวุธปืนไม่มีเลขทะเบียนนะคะ
ขนาด เก้า มม และเครื่องกระสุนจำนวนหนึ่งค่ะ
ซึ่งนายสมบูรณ์ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
และใช้อาวุธปืนยิงคู่อริ

ในงานวันสงกรานที่เมืองขลุงนะคะ
เมษายนที่ผ่านมาช่วงค่ำ

ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเลยนะคะ
ซึ่งพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตร.
ได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

พร้อมกับแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง

พกพาและยิงปืนในที่สาธารณะ
แล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ